เมื่อคืนมีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตที่ตลาดคลองถมนาขาอุดรธานีห่างจากโรงพักนิดเดียว
วัยรุ่นตีกันยับเลย
นี่คือเหตุการณ์เมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.นาข่านะฮะอำเภอเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกันในงานคอนเสิร์ตนะครับที่ตลาดนัดตรงข้ามสภ.นาข่านำกำลังตำรวจไปตรวจสอบครับ
พบผู้บาดเจ็บชายสองหญิงสองนะครับแล้วก็สาหัสหนึ่งรายถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดครับ
นายชัยสิทธิ์เล็งไทยสงฆ์อายุสี่สิบเอ็ดนะคนนี้นะอาสากู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรม
หมู่บ้านมีการชกต่อยกันชกต่อยกันนะครับ
และมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม
เดินไปหยิบปืนในรถแล้วมากราดยิงใส่

จนมีคนถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งคนทั้งในกลุ่มผู้ก่อเหตุและประชาชนที่มาชมคอนเสิร์ต
แล้วก็ร้านค้าแถวนั้นหน้างานได้รับความเสียหายหมดนะครับ
หลังจากยิงเสร็จปั๊บผู้ก่อเหตุก็วิ่งไปขึ้นรถกระบะสีขาว

ร้อยตำรวจตรีบุญเจือ หมั่นอุตสานะครับ
ท่านรองสารวัตรสืบสวนสพนาขาเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบทราบว่าคนก่อเหตุชื่อแรม
เป็นชาวตะบนนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนี่แหละ
เที่ยวงานคอนเสิร์ตกับพวกมากันสามสิบคนได้คุณผู้ชม
สวมเสื้อยืดสีดำมีข้อความเขียนว่า
อาบูดาบี้นะเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ย
แรมเนี่ยนะเคยก่อเหตุยิงพนักงานเต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกจับติดคุก
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาทีเดียวนะครับแล้วมาก่อเหตุอีก
ตำรวจออกสืบสวนติดตามแรมนะครับไปที่บ้าน
แต่ไม่เจอครับคาดว่าจะหนีไปแล้วล่ะ
คือตำรวจเนี่ยจะต้องใช้นี่ฮะคนเจ็บโอ้โห
ล้มลงไปแบบนี้เลย ครับ ค่ะ

เพราะว่าแรมมีปืนฮะแล้วก็ต้อง
ระมัดระวังตามยุทธวิธีของตำรวจด้วย

เป็นตลาดนัดทุกวันจันทร์และวันศุกร์เนี่ย
ก็จะมีคนแบบว่าจ้างคอนเสิร์ตมาเล่น

พวกนี้ก็จะมาแสดงพลังหน่อย